ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวกันแล้วนะคะรถเมย์คนึงนิดค่ะ
เป็นพิธีกรสาวสุดสวยของเรา
ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
แต่ว่าคุณผู้ชมดูซะก่อน สวยเป๊ะปังแล้วก็แบบเออออร่ามากเลยคุณผู้ชม
และเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะพี่รถเมย์เนี่ย
เพิ่งโพสต์ภาพฉลองวันเกิดครบรอบสามสิบหกปีนะ
ก็ฉลองวันเกิดกับคุณสามีแบบเรียบง่ายเลย
โดยว่าที่คุณแม่คนสวยได้เปิดใจในงานอีเวนต์ค่ะกับพี่ๆนักข่าว
ว่าตอนนี้หายจากอาการแพ้ท้องแล้วนะกลับมาทำงานได้ปกติแล้วค่ะ
แต่ต้องออกตัวก่อนนะว่าขอแค่จัดรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีก็แล้วกัน
แล้วก็แต่ยังไงเนี่ยพี่รถเมย์นะก็ยังไม่ทิ้งงานบันเทิงแน่นอน
เดี๋ยวไว้คลอดลูกแล้วทุกอย่างลงตัวเดี๋ยวกลับมารับงานแสดงเหมือนเดิมแน่นอน

โดยตอนนี้ค่ะทั้งสามีพี่บอลนะคะแล้วก็พี่รถเมย์เองเนี่ย
กำลังวุ่นเลยเตรียมตัวไงเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ
ตระเวนอย่างที่เห็นเลยตระเวนช้อปปิ้งให้ลูกค่ะ
มาเก็บไว้เขาบอกว่าเต็มบ้านหมดแล้วนะ

เคยมีลูกครั้งแรกความรู้ก็ไม่มี
ไม่รู้ว่าเวลาจะไปคลอดลูกทีนึงเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเตรียมอะไรบ้าง

ซื้อแล้วซื้ออีกงงไปหมดบางทีซื้อมาซ้ำกันด้วยตลกมากอะ เอ็นดูเนาะความเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ ซื้อมาไว้ก่อนแป๊บหนึ่งซื้อมา
ไว้ก่อนเดี๋ยวได้ ใช้อะไรอย่าง เงี้ยเนาะ เต็ม บ้าน ค่ะ สรุป เต็มบ้าน เลย